ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้ไปดูรถคันนี้หน่อยนะฮะ
ท่านผู้ชมช่วยดูหน่อยว่ารถคันนี้สีอะไร
นี่เห็นไหม สีครีมไข่ไก่ค่ะ

สีขี้โครนนะฮะสีขี้โครนนะฮะ
เพราะว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาเอาโครนเนี่ยมาทา
แล้วก็มีย่งมีย่ามาปลูกแบบนี้ด้วย
มีฝาครอบน้ำมันตรงนี้แหละที่พอจะเห็นฝาถังตรงเนี้ย
ว่าเป็นรถสีขาวอ่าบอกเลยก็ได้ว่าสีขาวนะฮะ

คงเอาไว้เติมน้ำมันนะฮะส่วนนี้คือเจ้าของรถนะครับ

หลังคานี่มีก่อย่าอยู่ด้วยนะ
กระจกหลังก็มีนะครับที่เหลือ
โครนกับดินเหนียวทั้งคันย้ำว่าทั้งคันนะครับ
มีแค่มือจับประตูกับฝาถังน้ำมันเท่านั้นนะครับ
ที่ทำให้เห็นสีรถนี่ตรงนี้เห็นไหม สีขาว สีขาว
แล้วก็เหลือข้างในเท่านั้นที่ยังไม่มี ค่ะ
แต่พี่เขาบอกขอเว้นไว้หน่อยนี่ฮะ
เราก็เห็นวิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวพัทยานะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เลยต้องไปดูหน่อยขอเจ้าของรถเขาดูฮะ
ตรวจสอบแล้วหน้ารถนะครับฝากระโปรง
ละเลงด้วยขี้โครนนะฮะยกเว้นกระจกหน้า
ไฟหน้าป้ายทะเบียนแล้วก็ยี่ห้อรถ
ด้านข้างก็เต็มไปด้วยโครนนะครับ
ยกเว้นมือจับประตูกับฝาถังน้ำมัน
ที่จะเห็นว่าเป็นสีขาวนี่คือสีตัวถังรถนะครับ
กระจกรถด้านข้างก็ขี้โครน
มีก่อย่าแห้งด้วยผสมอยู่นะฮะ
มีรอยฝ่ามือแปะอยู่ด้วยนะครับ
กระจกท้ายรถ ท้ายรถนี่โอ้โหก่อย่ากอใหญ่เลยนะครับ
แปะอยู่พร้อมกับโครนหนาเตอะนะ
กระโปรงท้ายก็ละเลงด้วยโครน
ยกเว้นไฟท้ายกับไฟท้ายกับป้ายทะเบียนนะฮะ
หลังคาก็ที่ท่านเห็นนะฮะมีย่าอีกกอหนึ่งนะฮะ
เห็นเด่นชัดนะครับดินเหนียวกับโครนบนหลังคาก็จะหนากว่าส่วนอื่นนะฮะ

เหมือนกับว่าเขาตั้งใจจะปลูกย่าบนหลังคาเขาด้วยนะครับ
หมายเลขทะเบียนกไก่ททสามสามหกหกระยอง

นายประเสริฐนามสกุลผนึกทองอายุสี่สิบเก้าปี
นี่โอ้ยนี่ย่าออกมาอย่างนี้มีแปะมืออย่างนี้มาด้วยนะฮะ คือเขาเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะครับแล้วก็เปิดเต็นท์รถมือสองนะฮะ พื้นเพเนี่ยเป็นชาวปลวกแดงระยองนะครับ ทำไม
ถึงเป็นสภาพแบบนี้ ตั้งใจไม่ตั้งใจอย่างไร ค่ะ
เดี๋ยวฟังพี่ประเสริฐนะครับ ชื่นชอบครับมันไม่เหมือนใครครับมัน
ว่าเขาแต่งกันคือไม่ชอบเหมือนใครอะมันเขาแต่งกันมาแต่ของผมนี่คือว่า ง่ายๆเนาะไอ้ตรงไหนก็มีวัสดุก็หาง่ายพวกโคลนพวกอะไรก็หาง่ายง่ายโคลนผสม
ดินเหนียวเออมาถึงก็โปะเอาโปะเอา ทำเองด้วยเพื่อนช่วยทำด้วยครับ อันนี้ทำเองเหรอ
บางทีวันไหนว่างก็ทำ ง่าย

ก็เป็นโคลนครับโคลน ผสมดินเหนียว

แล้วเวลาเจอตำรวจตำรวจนี่ เขามีปัญ อ่า

ก็เขาพูดไว้เขาบอกว่าเอาที่สบายใจเลยครับ
เขาว่างั้น เออ เอาที่สบายใจ
เขาก็ไม่ได้ว่าก็ที่โดนก็โดนความเร็วครับ

บางคนเขาก็ตกใจนะเอ๊ะเขาก็ตกใจ

ผมวิ่งผ่านวัดเนาะผ่านวัดแล้วมันดึกอะ
แล้วไอ้น้องมันหันมา มันตกใจสะดุ้งอย่างเงี้ยเลยสะดุ้ง
ผมก็บีบแกผมขอโทษครับอะ
เขาคงคิดว่าโอ้เขาคงคิดว่าอุ้ยไอ้นี่มันออกมาจากป่าช้าไหนวะเนี่ยดึกดึกดึก
ดื่นยังไม่หลับไปนอนโผล่มาข้างวัดนะครับ
ผมอุ้ยผมก็นึกขำโอ้ ยังไม่ได้ตายกันหรอกนะ
นี่พี่ประเสริฐแกอารมณ์ดีนะ

ก็บอกเอาที่ที่พี่สบายใจจับแค่ความเร็ว
วันนี้เราไปถามทางตำรวจที่พัทยามาแล้วนะฮะ
พี่ประเสริฐรอฟังแป๊บนะฮะไม่รู้ว่าพี่จะสบายใจหรือเปล่านะ
คือเราก็ถามว่าเออทำมานานหรือยัง
แกบอกว่านานแล้วแล้วจะทำอีกนานแค่ไหน
ยืนยันว่าจะทำแบบนี้ตลอดไปนะเวลาที่ดินโครนมันแห้งมันแตกมันร่วง
ก็เอาใหม่นะเอาโครนมาโปะไปเรื่อยนะครับ
ทำเพราะชอบตัวคนเดียวไม่มีครอบครัว
ว่างก็ทำจะทำอะไรก็ได้เข้าใจไหมเขมสอน
นี่แกบอกว่าอย่างนี้นะ
ระหว่างนี้ฮะเห็นไหมชาวต่างชาติมาเห็นเขาก็มาขอถ่ายรูป
ระหว่างที่เรากำลังสัมภาษณ์อยู่

โอ้สุดยอดครับผมไม่มีอีกแล้วเจอแต่คนติดดิน
แต่นี่รถติดดินครับ แน่นอนครับผม
แต่ท่านผู้ชมครับลักษณะแบบนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายนะฮะ
เพราะว่าพันธมตรีอรุษภานนท์
คือรถคันนี้เนี่ยตอนนี้ตำรวจพัทยายังไม่เจอ
ไม่รู้ว่าพี่ประเสริฐเขาไปเจอคนไหนมาที่บอกว่าเอาที่พี่สบายใจแล้วก็ขับไปได้จับแค่ความเร็วเนี่ยนะ
แต่ตำรวจสพมพัทยาบอกว่ากำลังตามอยู่
ผิดพรบจราจรทางบกมาตราแปดและมาตราเก้านะฮะ
คือเจ้าของเนี่ยบอกว่าสร้างสีสันอะไรเนี่ยตำรวจบอกว่าอันนั้นเรื่องของเขา
แต่ความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายนะครับ
สมมุติง่ายขับไปแล้วฝุ่นแล้วโครนเนี่ยมันกระเด็นไปเข้าตาคนขี่จักรยานยนต์
อันนี้ทำยังไงก็เกิดประสบประสบบัติเหตุอย่างเงี้ยนะฮะ
หรือทำผิดกฎหมายอะไรยังไงจำสีไม่ได้ไม่รู้รถแบบไหนอะไรยังไง

มาตราแปดนี่ครับห้ามมิให้ผู้ใดนำรถที่ผู้ขับขี่ไม่อาจแลเห็นทาง
พอแก่ความปลอดภัยมาใช้ในทางเดินรถ
ใช่ค่ะอย่างกระจกหลังที่มีต้นมงต้นไม้อยู่อะค่ะ
มันบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นขับรถแบบนี้มันอันตราย

คุณเว้นไว้แค่กระจกหน้าแล้วคุณมองหลังยังไง ค่ะค่ะ
เอาผมมองเห็นแต่มันชัดเหรอ
มาตรายี่สิบผู้ขับขี่ซึ่งขับรถบรรทุก
คนสัตว์สิ่งของต้องจัดให้มีสิ่งป้องกันสิ่งที่บรรทุก
หล่นรั่วไหลส่งกลิ่นส่องแสงสะท้อนหรือปลิวไปจากรถ
อันก่อ ให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญทำให้ทางสกปรกเปลือเปื้อน
เสื่อมเสียสุขภาพอนามัยแก่ประชาชนหรือก่อให้เกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน

ก็ขนาดรถที่เขาไปเปลี่ยนสีใช่ไหม
หรือไปเอาสติ๊กเกอร์มาปิดอะไรพวกนี้เขายังต้องแจ้งขนส่งนะ

ตอนนี้เราเปลี่ยนสีรถแล้วนะไม่ตรงตามเล่มทะเบียนแล้วอย่างนี้
จริงทั้งหมดทั้งมวลก็คือเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนแหละ